ชื่นอกชื่นใจกับคนที่โชคดีกันไปแล้ว
มาดูข่าวสารเตือนภัยกันหน่อย
ช่วงนี้ฝนตกอุบัติเหตุเกิดขึ้นมากมายอย่างเรื่องของไฟดูดไฟช็อตก็มีด้วยเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าโชคดีนะที่รอดปลอดภัยออกมา แต่เหตุนี้น่ากลัวนะเพราะว่าปกติเราก็คิดว่า เอ ที เอ็ม เนี่ยคือปลอดภัย บางคนนะใช้ เอ ที เอ็ม
เป็นอุบัติเหตุขึ้นมาป้ายแปะชัดเจนเลยว่าไฟฟ้ารั่วนี้นะคะเพราะว่ามีคนที่ไปกดตู้ เอ ที เอ็ม ตู้นี้แล้วเกิดไฟช็อตขึ้นมาก็เลยมีการติดตั้งป้ายเอาไว้จุดนี้อยู่หน้าสำนักงานเทศบาลตำบลนิคมทุ่งโพทะเลอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรเป็นเหตุการณ์เมื่อวันที่สามสิบพฤษภาคม

และขณะที่กำลังจะรับเงินจากตู้ก็ปรากฏว่าไฟดูดเธอก็ยืนสั่นยืนเกรงอยู่
เพื่อนชายเห็นก็เลยกระชากตัวดึงตัวเธอออกมา
ดีเพื่อนชายยังมีสติอยู่นะ ใช่ถือว่าใช้สติแล้วก็ไหวพริบดีมากๆแล้วก็ดึงกันออกมาจนล้ม กระแทกที่พื้นได้รับบาดเจ็บ
ก่อนที่เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ป้องกันสาธารณภัยเทศบาลตำบลนิคมทุ่งโพทะเล
มาช่วยเหลือปฐมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลให้แพทย์รักษาจนปลอดภัย
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังมีอาการบาดเจ็บที่ขาและแขนอยู่จากการที่กระชากแล้วก็ล้มปังไปที่พื้นนะคะ
ส่วนอาการชาต่างตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะ
ส่วนผู้ประสบเหตุก็คือนางสาวกริตยาพรบุญชูอายุสิบหกปีเป็นนักเรียนโรงเรียนทุ่งโพทะเล
ฟังเธอเล่าถึงเหตุการณ์ช่วงนั้นกันหน่อยค่ะ
อืม แล้วก็กดตังค์ แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ ค่ะ หนูกดตังค์กำลังเสร็จแล้วล่ะค่ะ
กำลังหยิบตังค์เลยทีนี้เพื่อนเห็นว่าแขนหนูสั่นทีนี้เพื่อนบอกว่า
เพื่อนบอกว่าดึงกระชากหนูออกมาค่ะหนูก็รู้สึกตัว
แต่ตอนนั้นหนูไม่รู้สึกตัวอะไรเลยค่ะ คือตอนที่ ไฟไฟช็อตดูดเราเนี่ยไม่รู้สึกตัว

มีเพื่อนกระชากออกมาถึงรู้สึกตัว ว่าโดนไฟดูดไฟช็อตอย่างเงี้ยค่ะ ขยับได้ค่ะ แล้วตอนนั้นขยับตัวอะไรยังไงได้ไหมครับ
แต่ว่าทางโรงพยาบาลที่เขาให้การรักษาเขาก็บอกว่าให้พวกยาคลายเส้น
ยาพวกในการทำให้ประสาททำงานเป็นปกตินะคะก็ดีขึ้นแล้วล่ะ
ว่าเรื่องของการเจ็บปวดจากการกระแทกยังมีอยู่บ้าง
คราวนี้ไปสอบถามผู้จัดการสาขาอาวุโส
สาขาชากังราวธนาคารกรุงไทยนะคะ
บอกว่าทราบเรื่องแล้วแล้วก็มาพบกับเธอ
พร้อมทั้งนำกระเช้ามามอบให้
ที่สำคัญก็ต้องขอโทษขอโพยกับผู้เสียหายนี่แหละ
ได้ว่าจ้างให้ผู้รับเหมามาเป็นผู้ดูแลและติดตั้งระบบ
ตอนนี้ก็จะประสานไปยังผู้ดูแลนี่นะคะ
ว่าสาเหตุเป็นยังไงมาจากอะไรแล้วก็จะได้แก้ไขต่อไป
รวมไปถึงจะประสานไปยังสำนักงานใหญ่
ส่งทีมมาดูแลเยียวยาผู้ประสบเหตุ
แล้วก็ให้ช่างมาซ่อมเครื่องนี้ให้เรียบร้อยนะคะ
ไฟรั่วไฟช็อตก็เกิดได้ง่ายที่สำคัญมันต้องเสียบปลั๊กไว้ตลอดเหมือนกัน
แล้วก็ที่สำคัญพวกเครื่องป้องกันนะหลังคงหลังคาอะไรเนี่ยนะฮะ